อะทีนี้คุณผู้ชมไปดูเรื่องของวงการสงฆ์กันบ้าง
เสื่อมอีกแล้ว เมื่อมีคลิปว่อนโซเชียลเลยค่ะ
เป็นพระสงฆ์กำลังเขาเรียกว่าจะเรียกว่าเหมือนเมาแอก็ไม่รู้ยังไงอะนะ
แต่ว่านอนแล้วก็มีภาพเป็นเหมือนเป็นแอลกอฮอลเป็นเหล้าอะ
วางอยู่ตรงนั้นด้วยมีคลิปเผยแพร่ออกไปแน่นอนว่าไม่ได้เจอกับคำสรรเสริญหรอกค่ะ

เดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันงงคำพูดท่านบอกว่าท่านเพิ่งหายจากโควิดเลย
ต้องกินทุกวันนี่คือยังไงกินแอลกอฮอลล้างคอเหรอ?

อันนี้อันนี้น่าจะสูบบุหรี่ไหมคะอ่าใช่แต่ว่าเราอาจจะต้องเซ็นเซอร์ไว้หน่อยเนอะ
เพจเฟซบุ๊คแม่ทัพลิงค่ะโพสต์เอาไว้แบบนี้
จะเห็นเลยคุณผู้ชมก็เห็นอยู่แล้วล่ะมีพระสงฆ์สองรูปค่ะ
พระรูปหนึ่งนอนบนเปรย์อีกรูปหนึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้
บนโต๊ะสังเกตดูค่ะมีขวดเหล้าอยู่
มีทั้งอาหารเครื่องดื่มโอ๊ยเครื่องเสียงอีกนะคะ
วางอยู่บนโต๊ะมีเสียงเพลงด้วยนะคะพระสงฆ์ในคลิปเนี่ยต้องบอกว่า
คือเขาระบุเอาไว้แบบนี้ว่าเป็นพระชั้นผู้ใหญ่ ค่ะ
มีตำแหน่งเป็นเจ้าคณะระดับอำเภอในจังหวัดลำปาง
แต่กลับตั้งวงสังสรรค์ดื่มเหล้าสูบบุรีในบ้านสวนหลังหนึ่ง
กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ล่ะค่ะนี่แหละค่ะดูดิ
คนก็เข้ามาคอมเมนต์กันขนาดเนี้ยอืม
หลักฐานชัดขนาดนี้จะเก็บไว้ทำอะไร อะศึกเถอะ
เดี๋ยวจะไปกันใหญ่ อ่านะคะ อะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่วัดนะคะ ค่ะ
แห่งหนึ่งค่ะเป็นสำนักงานของเจ้าคณะอำเภอแม่ทะ
อยู่ที่จังหวัดลำปางก็ไม่ได้พบตัวเจ้าคณะอำเภอนะ
แต่ว่าไปพบผู้ใหญ่บ้านค่ะคือคุณผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ชื่อว่านางดวงฤทัยศรีปินตาอายุห้าสิบหกปีบอกแบบนี้ว่า
เจ้าคณะอำเภอตอนนี้ไม่อยู่วัดหรอกนะเพราะว่าเขาติดกิจนิมนต์
ท่านติดกิจนิมนต์จะไปต่างประเทศกลับมาก็นู่นน่ะ
ต้นเดือนพฤษภาคมเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยนะคะ
คุณดวงฤทัยบอกว่าเพิ่งเห็นเหมือนกันแต่ไม่เคยเห็นเจ้าคณะอำเภอดื่มนะ
เรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเดี๋ยวอาจจะต้องรอฟังจากปากท่านเอง
ส่วนพระสงฆ์ในคลิปค่ะนะคะอีกรูปหนึ่งก็คือพระกร่ำ
กล่ำในอายุห้าสิบสี่ปีเป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่ง
ไม่ได้อยู่วัดเดียวกันแต่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกันค่ะ
คือเจ้าตัวยอมรับเลยอะพี่ปอคุณผู้ชมบอกว่าคลิปเนี่ยเรื่องจริง อ้าว ค่ะอืม
เกิดขึ้นวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามมีนาคมที่ผ่านมา พระกรรมบอกว่าอาตมา
เอาหินมาสร้างกำแพงวัดวันนั้นแล้วไปเจอกับเจ้าคณะอำเภอนั่นแหละนะคะ
ก็มีการไปนอนค้างคืนมาหนึ่งคืนก็มีเจ้าคณะอำเภอเองมีตัวของพระกรรมเอง
แล้วก็มีอีกคนนึงคือคนขับรถของเจ้าคณะอำเภอ และคนนี้ถูกระบุว่าเป็นคนแอบถ่ายคลิป
พระกล่ำพูดเลยนะคะกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราว่าดื่มจริงค่ะ
กินเหล้าจริงแต่ไม่ได้กินเยอะเอาไว้คือกินเพื่อแก้เจ็บหลังปวดเอวเท่านั้น
เราก็ไม่รู้นะว่าเหล้ามันกินแล้วมันแก้ปวดได้ โอ้นะคะแปลกดี สรรพคุณทางยา
แต่เจ้าคณะอำเภอไม่ได้ร้องเพลงนะส่วนเหล้าและอาหารเนี่ยจริงเป็นของคนขับรถนั่นแหละ
เป็นคนซื้อมา แล้วพระกลับบอกแบบนี้ว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของการจัดฉากถ่ายคลิปแบล็กเมย์ค่ะ
ขอเรียกเงินค่าลบคลิป สามพัน บาท เขาบอกว่าตอนนายเสถียรน่ะนะคะ บวชเป็นพระสงฆ์
เคยมีเรื่องบาดหมางกับเจ้าคณะอำเภอนายเสถียรคนนี้ก็คือคนขับรถนั่นแหละ
เขาบอกว่าสุดท้ายพอคลิปมันหลุดออกมาติดต่อตัวนายเสถียรคนนี้ไม่ได้อีกเลย

ท่านท่านได้ดื่มตัวเอง ดื่มนักอะครับท่าน ได้ดื่มตัวเอง มันถึงสแก้วเนี่ยโยม
คือปกติแล้วเนี่ยท่านคิดว่ามันสาเหตุมาจากอย่างมีถึงมีการถ่ายแอบถ่ายคลิปเองครับ ตามที่มันอู้ตามที่มันอู้นี่นะตามที่ที่มันเล่าฟังเลาะถามมันนี่นะ ก็ตากผ้าละไว้เสียผ้าละไว้นะทีนี้
นี่แหละค่ะทีนี้ค่ะผู้สื่อข่าวของเราก็ตามไปที่บ้านของนายเสถียร
คนที่พระก่ำถูกระบุเอาไว้นะคะว่าเป็นคนเนี่ยถ่ายคลิปจะแบล็กเมย์นี่แหละ

แต่ไปเจอญาติค่ะญาติบอกว่าอ้าวตัวนายเสถียรน่ะไม่อยู่หรอกนะ
เอานะคะเขาบอกว่าเรื่องนี้เดี๋ยวรอทางค้าปกครองสงฆ์จังหวัดลำปาง
ดูซิว่าจะว่ายังไงเออมันจะเป็นยังไงอะ
คือผิดวินัยสงฆ์ยังไงไหมต้องศึกหรือเปล่า
เออมากินเหล้าแบบนี้เนอะเคล้าดนตรีกันอืม
สูบบุหรี่เรียบร้อยทานเหล้าด้วยนะคะ